แต่ว่าอีกหนึ่งสาวคนนี้โอ้ยเปย์ให้ทั้งครอบครัว
แล้วก็เปย์ให้คุณสามีด้วยไม่ใช่ใครที่ไหนเลย
คุณหนูเล็กก่อนบ่ายหรือว่าหนูเล็กกากานั่นเองนะคะ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นเธอลงภาพในไอจีก็เป็นภาพครอบครัวนะ
คุณแม่ไปทำกิจกรรมต่าง
แล้วก็มอบรอยยิ้มมอบความสุขให้กับครอบครัวมาโดยตลอด
และก็ไม่ลืมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับหนุ่มข้างกาย
อย่างคุณเอกเอกวุฒิด้วยการถอยรถยนต์ป้ายแดงค่ะคุณ
มอบให้เป็นของขวัญต้อนรับปีจอนะจ๊ะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพสมาชิกคันใหม่
คู่กับสามีสุดที่รักผ่านในไอจีส่วนตัว
นี่ภาพนี้เลยพร้อมข้อความเก๋บอกว่า

เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความหวานของคู่นี้

ก็พากันจับจ้องไปที่ไหนรู้ไหมคุณ
ป้ายทะเบียนรถ ป้ายทะเบียนรถถูกต้องแหมป้ายแดงก็ต้องส่องกันหน่อยนะงานนี้เดี๋ยวมาลุ้นกัน
มกราคมนี้จะมีเฮหรือว่ามีฮือ
ดิฉันว่านี่น่าจะมากกว่า แต่ ของเราทีมงานของเราเบลอไว้
เบลอไว้แอบไว้ดูกันเอง เสียใจด้วยจริงคุณผู้ชม
ด้วยว่าถ้าดูบันเทิงไทยรัฐเนี่ยอาจจะไม่เห็นอะไรเลย อาจจะต้องเข้าไปดูในอินสตาแกรมของคุณหนูเล็กก่อนบ่าย
ไปดูกันเอาเองแล้วกันแต่ว่าวันที่จะออกผลรางวัลเนี่ยสิบเจ็ดมกราคมนะ
แต่ว่าอยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบเวลาซื้อรถป้ายแดงแล้วป้ายทะเบียนจะออกจริงหรือเปล่า
เพราะว่ารถป้ายแดงเต็มถนนเลยดิฉันก็ไม่รู้จะซื้อคันไหน
น่ะสิเขามีเคล็ดลับยังไงในการดู เชื่อแหละ ลองลองดู